ขยับมาดูพระเอกสุดหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับฟิล์มธนพัฒน์
ช่วงนี้หนุ่มฟิล์มเขากำลังจิ้นอยู่กับปรางกัณรันนะคุณผู้ชม
กับละครเรื่องล่าสุดฟ้าเพียงดินเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่แค้นแสนรักนะจ๊ะ
บอกเลยค่ะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยนะหนุ่มฟิล์มของเราหล่อออร่าขึ้นหนักมากนะคะ
ซึ่งนอกจากเขาจะขยันซักซ้อมบทบาทที่ได้รับแล้วช่วงนี้เห็นไหม
หุ่นเขาดีขึ้นหน้าตาดีขึ้นผิวพันธ์ดีขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่าเขาหันกลับมาดูแลรูปร่างของตัวเองค่ะ
จากที่เคยน้อยเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่บ้านไง
อยู่บ้านทำอะไรกินเหมือนพวกเราเลยกินเพลินนะคะจนน้ำหนักขึ้น
ตอนนี้ค่ะบอกเลยว่าตัวจริงหุ่นของฟิล์มดูดีมากคือดีมากนะคะ
เพราะว่านอกจากออกกำลังกายแล้วเขายังมีเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างคืออะไรรู้ไหมคะ
คือเลือกกินอาหารที่ดี เดี๋ยวไปฟังเสียงเขากันหน่อยนะคะ
ก็ก็อ้วนนะครับเพราะว่าแบบเราไม่ได้ออกกำลังกายเท่าเมื่อก่อนแล้วเราก็ไม่ได้กินคลีนเพราะว่าแบบด้วยด้วยทำงานหนักแล้วตรงๆเวลาใครบอกว่าแบบอ้วนขึ้นบวมขึ้นใช่
ไม่แต่ว่าผอมลงแล้วนะคะ ก็พยายามควบคุมเรื่องการกินบ้าง เขาเรียกว่าเครียดจนลงกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เลยจะกินได้นิดหน่อยอะไรแบบนั้นมันไม่ จอย อาจจะใช่
แต่เจอตัวจริงฟิล์มผอมแล้วแต่ก็น้อยอยู่ คุณผู้ชมส่วนเรื่องธุรกิจเสื้อนี่เขาเมาส์กันหนักมากนะว่าธุรกิจเสื้อของหนุ่มฟิล์มเนี่ยเจ๊งแล้ว

แต่ถ้ามีเวลามีโอกาสก็อาจจะกลับมาทำอีก